ดังดัง

ทำไมคนนั้นหน้าตาคุ้นๆล่ะ เวลาใหม่ไง

ไม่ต้องมาเนียน เปิด ตัว ไม่ใช่ เปิดตัวเวลาใหม่ คุณ มาตั้งนานแล้วนี่หนูเห็น

ฉลองยังไงพี่หนุ่ม เข้าห้องน้ำ ไปปัส ตื่นเต้น

น้องๆร้องเพลงกันเพลิน ดูน้องๆร้องเพลงคุณผู้ชมเวลา
เมื่อกี้นี้ ชื่อรายการใหม่เป็นนะ

อะไรน้อง ร้องได้ยกกำลังซ่าค่ะ เออ

หลังจากร้องได้ยกกำลังซ่าแล้วก็จะเป็นข่าวใส่ไข่เวลาใหม่คุณผู้ชมค่ะหกโมง
เจอกับพวกเราจนถึง๑ทุ่มสิบห้าเลยค่ะ
ถูกต้องนะคะ นะฮะเอาไปเรื่องราวของโควิด

ก็ อะไรครับ ดีกับนี่นะคะ
ใครอะโอ้พี่หนุ่มโทรทัศน์

ขอบคุณครับคือจริงแล้วคือได้ได้มาสองอัน

จากสถาบันไหนคะ คือเป็นพิธีกรที่เล่นโซเชียลเยอะที่สุดเหรอ คะพี่ เป็นไม่ใช่
เพราะว่าเป็นรางวัลที่คือไม่ได้มาจากมนุษย์ที่ตัดสิน
เขาจะมีการแบบวัดเลยว่าแบบใครคนไหนที่แบบว่าเอ่อเป็นคนที่แบบ
คนที่ โต้ ตอบกับคุณมากที่สุด ดูอะไรอย่าง เงี้ย

หมายถึงพิมพ์ชื่อนี้ดูอะไรอย่างนี้เหรอ?
ผมไม่แน่ใจแต่ว่าคือมันถูกวัดมามาด้วยระบบนี้
แล้วก็เลยก็เลยได้มา Follower ใน Twitter เลยด้วยไหมเกี่ยวไหม ต้องมี ทุกอัน ทั้งหมดที่เป็นทั้งหมดทั้งหมดที่เป็นโซเชียลคำว่าโซเชียลคือ

หรือว่าเป็นทางโทรทัศน์ก็ดีนะฮะ

วัน ยืนคู่กับคุณกรุณาบัวคำศรี

เพราะว่าก่อนหน้านี้เมื่อวานนี้ก็มีข่าวออกมา
ว่ามีชายคนหนึ่งเสียชีวิต

โควิด สิบเก้า เป็นคนแรกของเมืองไทย
ซึ่งจากสี่สิบกว่าคนนะฮะอย่างเช่นวันนี้เนี่ยนะครับก็พบ
ผู้หญิงอีกคนนึงนะฮะวัยยี่สิบสองปี
ก็เพิ่มอีกหนึ่งคนนะฮะคือสัมผัสผู้ป่วยเขาว่าอย่างนั้น
คือในแพทย์สุขุมกัญจนพิมายนะครับประหลัดกระทรวงสาธารณสุข
แถลงสถานการณ์ติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพัน
หรือว่าโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยนะครับ
ตอนนี้แกบอกมาว่าพบผู้ติดเชื้อเนี่ยเพิ่มขึ้นหนึ่งราย
เป็นผู้หญิงชาวไทยนะครับอายุยี่สิบสองปีครับ
ทำงานร่วมกับผู้ป่วยรายที่สามสิบเจ็ดก็คือเป็นพนักงานขับรถนะฮะ
ถือเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงอยู่ในเกณฑ์สอบสวนแล้วโรคนั้น
ก็ถือว่าเป็นผู้ป่วยนะฮะ
เขาว่าอย่างนั้นนะก็คือนี่เป็นประเด็นอีกแล้ว
คนใหม่เข้ามานะครับคือตอนนี้ถ้ากับไทยเนี่ยมีทั้งหมด สี่สิบสาม รายแล้วนะครับ
หายดีออกจากโรงพยาบาลไปเนี่ยสามสิบสองราย
แล้วก็ยังรักษาตัวในโรงพยาบาลอีกสิบเอ็ดรายนะครับ
อันนี้ที่มีรายงานอย่างเป็นทางการ
ถูกต้องแต่ทีนี้ไอ้ประเด็นที่มันเกิดขึ้น
ก็คือเป็นประเด็นล่าสุดเมื่อวานนี้

ว่าได้มีการปิดสถานที่แล้วก็ควบคุมเชื้อนะครับ
โดยการใช้น้ำยานั้นพ่นนะฮะตลอด
แล้วก็ ทีนี้ประเด็นถัดมาที่คนสงสัย
เพราะก่อนอันนี้มีการแถลงออกมานะครับว่า
ชายคนนี้เป็นไข้เลือดออกร่วมด้วย ลักษณะแบบนั้นอืม
เท่าที่ฟังคือลักษณะแบบนั้น
คืออันนั้นเป็นในมุมที่ได้มีการพูดคุยกัน

ซึ่งจริงแล้วฟังผมก็ฟังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
แต่อีกประเด็นนึงคือพอดีมีศาสตราจารย์
นายแพทย์ธีรวัตร นะฮะ ได้มีการออกมาพูดบอกว่าจริงๆแล้ว ค่ะ
ชายที่เสียชีวิตเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับไข้เลือดออกเลย

เคยเป็นนะฮะแล้วก็ตอนที่ตรวจพบเชื้อโควิดเนี่ย
ตัวโรคของไข้เลือดออกเนี่ยมันไม่มีอยู่แล้ว

แต่ตัวเชื้อของโควิดไนทีนก็ไม่มีแล้วด้วยนะ
แต่เสียชีวิตเพราะว่ามันปอดมันถูกทำลายคือปอดพังอะ

ใช่คือผู้ชายคนนี้นะฮะเท่าที่ผมฟังมาไม่ผิด
คือแกมีอาการออกจริงคือวันที่ยี่สิบห้ามกรา นะฮะ
มกราเนี่ยมีอาการนะครับ
หลังจากนั้นไปหาคุณหมอวันที่
ไปหาหมอที่ยี่สิบแปดอ่านี่นี่ใช่ป่ะนี่นะฮะ

มกราแพทย์โรงพยาบาลก็ตรวจพบว่าเป็นไข้เลือดออก
แต่จริงแล้วคือเขาไม่ได้เป็นไข้เลือดออก
คือที่ที่อาจารย์หมอพูดยืนยันอย่างนี้ได้เป็นเพราะอะไรไหม
เพราะว่า วันที่ พบ ว่าปอดพัง
มันเป็นวันที่สามยี่สิบยี่สิบสามสิบ

คือเสร็จแล้วจนกระทั่งสิบหกกุมภาเนี่ยไม่มีแล้ว
เขาไปเจาะเชื้อวันที่ยี่สิบสามสิบรู้สึกว่านะ
อันนี้ยี่สิบเจ็ดตรวจพบเขาว่าอย่างนั้น

แล้วก็ข้ามไปวันที่ห้าก็คือส่งรัวไปสถาบันบำราชนราดูนเลย
ครับแต่คือทีนี้เท่าที่ฟังคุณหมอพูดมาทางคุณหมอเนี่ยนะฮะ
ทางคุณหมอธีรวัตรเนี่ย
ท่านก็บอกว่าจริงแล้วถามว่าเคยป่วยเป็นไข้เลือดออกไหม
เคยป่วยนะฮะแต่ว่าการเสียชีวิตในครั้งนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับไข้เลือดออก

แต่ตอนที่ตรวจเชื้อเนี่ยก็คือพบว่าเกล็ดเลือดเนี่ยต่ำ
คือเกร็ดเลือดต่ำเนี่ยคือโควิดก็ทำให้ต่ำได้เหมือนกัน
มันไม่ได้ว่าเป็นไข้เลือดออกอย่างเดียวนะฮะ
คือโควิดก็ทำให้เลือดต่ำเหมือนกัน
แล้วที่สำคัญคือ มันต่างกันอยู่อย่างคือ
ไข้เลือดออกมันได้ทำให้ปอดพัง
แต่คนไข้คนนี้ปอดพังทั้งหมด

ก็คือชัดเจนว่ามันเกี่ยวข้องกับโควิด
สิบเก้า เนี่ยครับ อืม
ถึงว่าคนที่รักษาจนหายไปเนี่ยปอดเขาไม่พังใช่ไหมคะ
แต่แต่คุณคุณผู้ชายคนนี้

ก็ต้องคือต้องมาทดสอบปอดอยู่ตลอดนั่นแหละ
เพราะว่าอย่างพยาบาลคนหนึ่งเนี่ยที่ไปดูแลชายคนนี้
เพราะตอนแรกถูกส่งเข้าไปแล้วก็คิดว่าผู้ชายคนนี้เป็นไข้เลือดออก

ไม่ได้ป้องกัน ไม่ได้ป้องกันไงเพราะคิดว่าเป็นไข้เลือดออกไง
เออก็ปรากฏว่าไม่ใช่เพราะเขาอาการเขาไม่ได้ดีขึ้นไง
แล้วก็เหมือนกับมันก็มีเรื่องของปอดไปเกี่ยวข้องที่เขาไปพบเนี่ย
พอหลังจากนั้นก็เลยไปตรวจพยาบาลที่สัมผัสเนี่ยก็เป็นด้วย
พอเป็นด้วยเสร็จก็คือใช้ยาตัวเดียวกันเข้าไปรักษา
แต่ว่าพอดีว่าทางพยาบาลเหมือนกับเขารู้เร็ว
แต่ปอดเนี่ยก็พังไปบ้างแล้วแหละ
เพียงแต่ว่าต้องมาทดสอบสมรรถภาพของปอดด้วย
ต่อไปเนี่ยคือมันทิ้งรอยของโรคเอาไว้อยู่ในปอดอยู่แล้วไง
เป็นแผลเป็นเป็นอะไรอย่างเงี้เป็นพังผืดอะไรอย่างเงี้ย
ของผู้ป่วยทุกคน มากบ้างน้อยบ้างแล้วแต่
น่ากลัวจังเลยอะ น่ากลัวมากน่ากลัวมาก
ประเภทที่ว่าอ๋อผมกลับมาถึงเมืองไทยปุ๊บผมไปตรวจเลยไม่พบว่าผลบวกเป็นผลผลเลือดเป็นลบ
อ่าก็เพราะฉะนั้นก็ ไม่เป็นไร คือคือถ้าแบบ ถ้า แบบเจอบวกนี่ถึงเป็น อ่าเจอบวกถึงเป็นถ้าเป็นลบเนี่ย ไม่เป็น ปรากฏไปตรวจมาวันแรกเลยมาตรวจปุ๊บไม่เป็น ไม่เป็นไร อืม มันยังไม่แสดง อาการเนาะก็ชิลเลยไปนะ อืม อืม
ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่เป็นนะเพราะจริงแล้วเนี่ยคุณอาจจะไปติดเชื้อมาก่อนที่คุณจะบินกลับหนึ่งวันก็ได้
แต่ไอ้โรคนี้อีกมันเจ็ดวันสิบวันอย่างเงี้ยมันถึงมันถึงจะแสดงมันถึงจะเจอในเลือด
สุดกี่วันถึงตรวจเจอ น่าจะน่าจะสิบวันนะพี่
แต่ถ้าเกิดไม่มีอาการอยู่ดีไปตรวจมันก็ไม่รู้นะพี่ คือหมายถึงถ้ายังไม่มีอาการอะไรแสดงออกเลยแล้วไปตรวจบางทีมันก็ไม่รู้ไหมคะหรือว่ารู้
แต่ว่าอาจจะต้องเป็นเจ็ดวันไปแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่จริงเขาบอกเลยว่าสิบสี่วันไปตรวจเขาบอกอย่างนี้
อยู่กับที่ก่อน เช็คจากปอดใช่ไหมปอด
บางคนต้องเอาเนื้อเนื้อน้ำจากปอดไปตรวจ แล้วก็แบบน้ำมูก น้ำมูกด้วย คือตอน
เนี้ยเท่าที่เท่าที่ฟังมาก็ไม่ได้จะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วด้วย ที่ว่าเอาไอ้ที่ล้วงจมูกเข้าไปไอ้สำลี นี่ไง ตรงนั้นไม่
ภายในหนึ่งถึงสิบสี่วันเนี่ยคือไม่ออกไปไหนเพื่อเพื่อถ้ามีจะได้ไม่แพร่เชื้อ

แต่ว่าตัว ตัวนั้นคนนั้นอาจจะไม่มีอาการใดๆเลยแต่มีเชื้ออยู่แล้วสมมุตินะสมมติว่าเขาติดมา

เขาก็ไม่ไม่แสดงอาการแต่วันสิบสี่วันเนี่ยถ้าตรวจเนี่ยเจอแล้วถ้ามี
เจอนะฮะแล้วก็ในช่วงนี้ก็คือเขาสามารถในช่วงก่อนสิบสี่วันเนี่ย เขาสามารถแพร่เชื้อได้แล้ว แพร่เชื้อ โดยที่เขาไม่มีอาการนี่อันตรายตรงนี้ ตรงนี้แหละเพราะบางคนเขาไม่ได้จะ เจอแบบสับเพ่าหรือว่าจะไปแพร่เชื้อแต่เขาไม่รู้ว่าไปติดมาจากที่อื่นใดๆใช่ไหมคุณไม่ได้ เพราะฉะนั้นแบบคือคือคุณอย่าไปคิดว่า
มาเนี่ยฉันแข็งแรงฉันวิ่งฉันออกกำลังกายได้ฉันไม่ได้เป็นอะไรไปตรวจมาแล้ววันแรกสองวันแรกก็ไม่เห็นมีเชื้อโควิดอะไร

คุณต้องอยู่สิบสี่วันแล้วคุณไปตรวจซ้ำอีกทีนึง
ถ้าอย่างนั้นคือร้อยเปอร์เซ็นต์อีกสิบสี่วันไปตรวจอะไรอย่างเงี้ย

ก็ฟังเพลิน เออเราก็เพลินด้วย หนูก็เพลินๆไปด้วย พอยังมีคน
เตือนแต่ก็ยังมีคนทำอยู่นะคะ ก็มักจะเป็นแบบนั้น
เพราะยังไม่เห็นความรุนแรงของมันใช่ไหม โดยโดยการที่ก็บางคนก็จะรู้สึกว่า

นะแล้วก็อย่าเอาอย่าเอาคำพูดคำนี้ที่
บอกรับผิดชอบต่อสังคมเนี่ยไปต่อว่าต่อขานเขานะ
อะไรอย่างเงี้ยเออเพราะมันก็เป็นสิทธิของเขา

ว่าตอนนี้ถูกโรคโควิด๑๙ถูกประกาศ
ให้อยู่ในพระราชบัญญัติของโรคติดต่ออันตราย

ไม่มีคนเข้ามาใหม่ คือมันลดลง ค่ะ คือตอนนี้ที่
จีนเนี่ยนะคะถ้าอัปเดตล่าสุดจากทั่วโลกเลยเนี่ยที่จีนจะอยู่ที่ แปดหมื่นยี่สิบหก ราย ถ้านับจากทั่วโลกเลยนะคะ แปดหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด รายจำนวน
ผู้เสียชีวิตจากทั่วโลกนะคุณผู้ชมค่ะ สามพันสี่สิบแปด ราย ที่จริงก็จะ แปดหมื่น กว่าถูกไหมคะ
มีคนที่หายแล้วด้วย สี่หมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสิบ ราย
ส่วนที่เกาหลีใต้ตอนนี้ก็ สี่พันสามร้อยสามสิบห้า รายค่ะ
ขึ้นมาอย่างเร็วมาก หักออกจาก แปดหมื่นเก้าพัน นี้ป่ะ

นั่นแหละก็ทั้งซูโร่แปดหมื่นเก้าอยู่ใช่ไหม คือ ใช่

ล่าสุดนี้เลยนะครับพอดีอาจารย์ธีรวัตรเหมจุธา
อยู่ที่จุฬาลงกรสภากาชาติไทยเนี่ยนะครับ

ท่านก็บอกว่าการที่ออกข่าวว่าต้องสูงอายุ

ทำให้ลดความระมัดระวังเมื่อเจอกับผู้ป่วยแข็งแรงไม่มีโรค
และเมื่อเสียชีวิตต้องไม่ต้องไม่ต้องไม่ใช่ต้องไม่ใช้ไข้เลือดออก ที่เคยเป็นมาก่อน
เนี่ยนะฮะ ไม่มีส่วนร่วมใดๆมา ควบรวมจะทำให้สับสน
คือเอาง่ายผู้ชายคนนั้นเกี่ยวกับไข้เลือดออก
ไม่เกี่ยวกับการเสียชีวิตของเขานะครั้งนี้เลย
แล้วก็ขออนุญาตทางทางใครก็แล้วแต่นะ
ผู้ป่วยชายอายุ สามสิบห้า ปี ไม่มีโรคประจำตัวแข็งแรงดี
ทำงานเป็นพนักงานส่งเสริมการขาย
วันที่ยี่สิบห้ามกราคมนะฮะมีอาการไข้เจ็บคอ
นี่นะครับอันนี้คือข้อมูลสดร้อนเลยที่ส่งเข้ามาเดี๋ยวนี้เลยนะฮะ
วันที่ ยี่สิบแปด มกราคมได้ไปตรวจที่คลินิกของจุฬา ขอโทษโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
แล้วกันนะฮะแต่ไม่ใช่จุฬาลงกรนะ แห่งหนึ่ง
ให้การวินิจฉัยว่าเป็นไข้หวัดใหญ่ให้รักษาตัวที่บ้าน
วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมอาการไม่ดีขึ้นกลับไปที่โรงพยาบาลแห่งนั้น
วันที่สามสิบมกราคมได้เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาล
จุดนะฮะผลการตรวจไข้หวัดใหญ่ไม่พบ
ผลการตรวจเลือดไข้เลือดออกเดงกี้เดงกี้นะฮะ
บวก นี่เขาอ่านว่าอะไรวะพี่ ผมเป็นภาษาหมอผมก็ไม่รู้นะ
เกร็ดเลือดต่ำสุดเนี่ยนะฮะอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพัน และล่าสุดอยู่ที่
แสนสี่ นะฮะเอ็กซเรย์ปอดพบปอดอักเสบ
วันที่สามกุมภาพันธ์ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญโรคติดเชื้อ
ให้ยาปฏิชีวนะวันที่สี่กุมภาเพิ่มขนาดยา
ต่างนานาเนี่ยนะผมขออนุญาตอ่านอย่างนี้เลยแล้วกันนะ
วันที่ห้ากุมภาพันธ์เข้ารับการรักษาที่บำราชนราดูน

นะฮะ อันหนึ่งการตรวจไข้เลือดออก ไม่เคยเจอเลยทั้ง
ในคนนี้ อ่าในคนนี้ไม่เคยเจอเลยนะฮะ
วันที่สี่กุมภาพันธ์มีไข้ปวดเมื่อย
วันที่ หก กุมภาพันธ์เก็บตัวอย่างส่งตรวจ

กุมภาพันธ์พบปอดอักเสบที่กลีบล่างของปอดซ้าย
กุมภาพันธ์ปอดอักเสบลุกลามสองข้าง

และได้ยากลุ่มผสมในวันเดียวกัน
ดีขึ้นเร็วโดยไม่พบเชื้อกลับบ้านได้
ในที่สุดโดยมีปอดเสียหายอยู่ระดับหนึ่ง
กลับบ้านด้วยกลับบ้านก็คือดีขึ้นแล้วก็
หมายถึงพยาบาลนะตอนนี้ ตอนนี้กลับบ้านแต่ปอดก็เสียเปรียบ อ๋อนี่คือตัวพยาบาล
อดก็พังอยู่อยู่ด้วยต้องมากลับมากลับมาดู
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือสิ่งที่อาจารย์ส่งมาแล้วพยายามจะบอกคือ

ก็ ยังยืนยันคำเดิมของแกนะแกก็ยังยืนยันคำเดิมของแกว่าไม่เกี่ยวกับไข้เลือดออก สูงอายุเท่านั้น
แต่ตอนนี้ข่าวที่ออกคือเหมือนจะเอาอันนี้มาบวกด้วย

พยายามจะเป็นอย่างนั้นก็ไม่รู้นะก็เดี๋ยวต้องลงไปดูนะครับว่า
สุดท้ายแล้วอะไรคือข้อเท็จจริงกันแน่
แต่อีกหนึ่งวันนี้ที่ลองเดินสำรวจดูพี่เรื่องหน้ากากนี่ไม่น่าเป็นห่วงมากเพราะว่า ไม่มีเลยไม่มี เลย
เรื่องหน้ากากนี่ก็เหมือนกัน ขาดมากทีเดียว
คือสมัยก่อนเราสามารถซื้อหน้ากากเนี่ยอันหนึ่งประมาณสองบาท
ถูกไหมสามบาทอะไรอย่างเงี้ยวันนี้มันขึ้นไปยี่สิบบาทแล้วนะ ใช่
วันนี้จากเมื่อตอนกลางวันเนี่ยผมได้ยินมาสิบห้าบาท แต่ตอนนี้หกโมงเย็นตอนนี้ยี่สิบบาท ใช่แล้ว
คุณหาซื้อได้เหรอดิฉันหาซื้อ ร้านทั่วไป ไม่ได้ หาไม่ ได้
มีการสั่งในเฟซบุ๊กแต่ตอนนี้หายไปแล้วใส่จะโดนโดนไล่จับ
มันก็จะมีคนที่อยู่ในแบบออนไลน์เนี่ยนะฮะเอามาขาย
บางคนก็บอกตัวเองมีห้าแสนชิ้นบางคนก็มีสามแสนชิ้น
สามารถซื้อได้กล่องหนึ่งก็เจ็ดร้อยกว่า
บุ๊กขายกันลึ่มเลยแต่ว่าเราไม่ได้ลองซื้อไม่รู้ว่ามีของจริงหรือเปล่า
แต่ว่าเยอะมากแล้วก็มีทุกแบบคือที่บอกว่าหายไปจากท้องตลาดเนี่ยไปอยู่ที่ไหน
ในเมื่อผลิตมาตลอดเวลาเป็นเท่าไหร่สามสิบล้านชิ้น
คือโรงงานบอกว่าผลิตแต่ของไปอยู่ที่ไหน
คือตอนนี้มีของที่แบบใช้แล้วมือสองเอามาขายใหม่แล้วก็มี บางมาก
บางจ่อยเลยที่วันนั้นเราถ่ายรายการกันแล้วเราเห็นไหมพี่เมียว
บางแบบมองเห็นทะลุกันเลยอะ บางมากเลยอะ นั่นเหลิมไง
ไม่ ปิดสาขานั้นต้องนานแล้วนะไม่ใช่เพิ่งปิดด้วยนะปิดสักพัก ในในสาขานั้น
ตั้งแต่แรกเลยคือพอรู้เลยเขาปิดเลยใช่เพราะเขาคลีนเลยเขาออกหนังสือแถลงการ
เรามีไหมไทยรัฐมีหนังสือแถลงการไหมให้คนบางคนเขาไม่ทราบเขาจะมา
ย้อนเราได้ว่าไม่ใช่ที่รางน้ำพี่ ที่
หนองปือนู่น เออ สีอะไรอะ โอ้ อันนี้หาให้ครับพี่เดี๋ยว อ่าลองมีไหมเดี๋ยวหาให้นะ

งั้นเดี๋ยวเราไปที่ภูกระดึงหน่อยนะคะ
ตอนนี้นะคะในวันนี้เนี่ยนายธัญญาเนติธรรมกุลอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติ
สัตว์ป่าและพันธุ์ก็เปิดเผยว่าสามารถควบคุมไฟป่าบนยอด
ภูกระดึงได้แล้วก็ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยมีพื้นที่เสียหายรวม สามพันสี่ร้อย ไร่
แบ่งเป็นจุดที่เสียหายมากกว่า สองถึงสาม โซน โดยจุดที่เสียหายมากที่สุดนั้น
อยู่บริเวณป่าสนสามใบแถวผานาน้อยประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ไร่
และบริเวณหลังแปรและหมากดูก ซึ่งถือเป็นเหตุการณ์ไฟไหม้ป่าสนเสียหายหนักในรอบ เจ็ด ปี
คาดว่าหลังจากเจอฝนแรกที่ตกลงมาประมาณเดือนมีนาที่จะถึงเนี้ยนะคะก็
ก็ใกล้ก็นี่มีนาแล้วจะช่วยให้ผืนป่าภูกระดึงฟื้นฟูได้เร็วขึ้น
และมีโอกาสรอดร้อยละแปดสิบ นอกจากนี้นายธัญญายังกล่าวเพิ่มเติมว่า
แนวทางการฟื้นฟูป่า หลังจากนี้ต้องขอพูดคุยกับนักวิชาการหลายภาคส่วนให้รอบด้านก่อน
ว่าอยากให้ภูกระดึงนั้นมีลักษณะเป็นไปอย่างไร
เนื่องจากภูกระดึงนั้นมีต้นสนสองใบในธรรมชาติหนาแน่นและมีทุ่งย่า
และมีต้นเฟิร์นซึ่งมีความสูง
บางแห่งหนาเป็นเมตรถือเป็นเชื้อเพลิงอย่างดี
คือถ้าคนที่อยู่ในป่าเขาก็จะบอกว่าจริงๆก็เป็นธรรมชาติ
แล้วก็แต่ไฟไหม้นี้มันหนักไปหน่อย
คือพอมีไฟไหม้มันก็เกิดเกิดการเปลี่ยนแปลงของลักษณะธรรมชาติ
หรือว่าระบบนิเวศว่ามันเกิดใบใหม่ขึ้นมา
มีสัตว์ที่สามารถจะไปหากินบนพื้นได้

แล้วก็ภูกระดึงต้องมีทั้งป่าสนและทุ่งย่าสลับ
คือตอนหลังเนี่ยไปปลูกป่าสงกันเยอะทุ่งย่าหายไป
ระบบนิเวศก็เปลี่ยนที่มีนักวิชาการที่ออกมาพูดอย่างนี้ด้วย
ตอนนี้ท่านอธิบดีเลยก็เลยบอกว่าจะขอพูดกับนักวิชาการหลายภาคส่วน

อย่างที่บอกนะฮะมีทั้งป่าสนแล้วก็ทุ่งย่า

เขาจะได้มากินได้กินย่าตอนนี้โอ้
ไฟมายังฮะดีขึ้นแล้วเนอะได้ไหมคะเจอไหมอะไรคะ

กรมอุตุนิยมวิทยาก็พยากรอากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านะ
ในช่วงวันที่ สามถึงห้า มีนาคมนี้ต้องบอกเลยว่า
ประเทศไทยตอนบนจะมีพายุฤดูร้อนมาแล้วค่ะ

มาแล้วนะคะโดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าขนอง
ลมกระโชกแรงนะคะแล้วก็มีลูกเห็บตกบางพื้นที่
รวมไปถึงอาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ด้วยคุณผู้ชมค่ะ
โดยภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออก
จะมีผลกระทบในวันที่ สามถึงสี่ มีนาคม
ส่วนภาคเหนือตอนล่างนะคะภาคกลางภาคตะวันออก
รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
จะได้รับผลกระทบในวันที่ สี่ถึงห้า มีนาคมค่ะ
ก็ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบน

รวมไปถึงลมกระโชกแรงที่เกิดขึ้น
โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งนะคะ
ใต้ต้นไม้ใหญ่สิ่งปลูกสร้าง
แล้วก็ป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงด้วยค่ะ
สำหรับเกษตรกรควรจะเตรียมการป้องกัน
และระวังความเสียหายที่จะก่อให้เกิดผลผลิต

อกจากนี้ฝุ่นละอองขนาดเล็กในระยะนี้

แต่จะมีฝนเกิดขึ้นบางพื้นที่ค่ะ

ส่วนภาคเหนืออากาศลอยตัวขึ้นได้ไม่ดี

ทำให้มีการสะสมของฝุ่นละออง
หมอกควันตอนนี้ก็ค่อนข้างมากด้วย

อยู่ตามแผนกต่างและแบรนด์ต่างในห้างนั้น
สาขานี้ก็คือปิดไปแล้ว เขาปิดตั้งนานแล้วด้วย ใช่ปิดนานแล้วค่ะปิดนานเป็นเดือนแล้วแหละ เขาปิดตั้งนานแล้วเพราะว่าเขาเขาเคลียร์เลย ใช่ใช่เขา

ตอนนั้นยังไม่รู้ว่าเป็นอะไรป่ะ
เขามีอาการแต่เขายังไม่รู้เป็นอะไร
แล้วก็ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าเนี่ยเขาไปหาหมอ
แล้วก็หลังจากนั้นก็คือถึงไปเจอว่าเป็น เป็นโควิด

ทีแรกไปวินิจฉัยว่าเป็นไข้เลือดออกป่ะอะไรอย่างนี้ใช่ไหมใช่ใช่

อันนี้ขอบคุณคุณโตโต้นะฮะจากสำหรับข้อมูลที่ส่งเข้ามาให้นะ
ประเทศก็ไม่รู้ยังไงนี่ผมก็ตอบไม่ได้

ใช่ตอนนี้คือกำลังเป็นอีกหนึ่งเรื่อง

ซึ่งเขารักษาอะไรไม่ได้ด้วยที่เวลาเขาอยู่ที่นั่น

เพราะฉะนั้นวันนี้คือเขาก็เหมือนกับอยากจะกลับเมืองไทย
เพราะที่นู่นโอ้โหเยอะมากทีเดียวตอนนี้

ที่คนที่ถุยน้ำลายใส่ลิฟต์อะวันนี้ ที่
ที่เกาหลีใช่ไหม

ฮะที่ไทย ใช่ถุยในลิฟต์แล้วถ้าคนติดอะ

แต่ทำเพื่อนี่ โอ้ my god

น่ากลัวมากอะ จิตมาก

น้องสิรินทาริกาสิรินทาริกาสักอย่าง
คุณเนี่ยชอบอ่านชื่อคนในทวิตเตอร์นะ
คือมันเหมือนผมก็ให้เกียรติเขาว่าเขาส่งมาให้อะไรอย่างนี้
ข้อเท็จจริงกรณีมีผู้เสียชีวิตจากไวรัสโควิดเนี่ยนะฮะ
ปิดให้บริการชั่วคราวนะครับตั้งแต่วันที่หกกุมภาพันธ์

เนี่ยนะฮะ ก็ คือมันน่ากลัวจริงนะ
คือไม่รู้สิ คือที่คือที่พูดอะอยากให้รู้ว่ามันน่ากลัว

เพิ่มวิธีการเข้าสู่ร่างกายเราได้หลายทางมากขึ้นเรื่อย
อย่างที่บอกไปว่า พนักงานขาย คือจะติดยังไงอะพี่
ก็คือต้องต้องคุยอย่างนี้นะต้องคุยหรืออาจจะเป็นหยิบสตังค์

หยิบบัตรเครดิตมารูดหรืออะไรก็แล้วแต่
แล้วบังเอิญไปขยี้ตาหยิบของเข้าปาก
เหมือนที่ชุมชนนะคนที่เป็นก็เอามือจับราวบันไดลูกบิดประตูประตู
อะไรอย่างนี้แล้วเราก็ไปจับต่อแล้วเราก็มาขยี้ตา
อย่างที่แบบอย่างที่บอกพอใส่แมสใช่ไหมใส่แมส
แต่มือเราจับนู่นจับนี่ ถึงได้ให้ล้างบ่อย
หรือแม้กระทั่งพูดอย่างนี้แล้วละอองมันไปติดหน้าผาก
เหงื่อไหลเข้าตาปุ๊บคุณก็เป็น
หรือคุณขยี้ตาไม่ล้างมือคุณก็เป็น

ช่วงหน้าคุณหนุ่มกัญชัยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเหรอคะ?

เขาบอกหนุ่มถูกรางวัลที่หนึ่งเปลี่ยนชีวิตเขาเลย เดี๋ยวกลับมา มุก นี้ยังกล้าเล่นอีกนะเนี่ย คิดว่าจะ โชคดีซ้ำ ซ้อน ก็มีคนที่ไม่เห็นด้วยนะ
เรื่องของผีน้อยเนี่ยที่จะกลับมา

คนไทยบางคนเขาโกรธนี่เขาส่งมาเนี่ยบอก ว่าว่าว่า
ตอนไปเป็นภาระคนเกาหลี
คือเหมือนหนีไปแย่งงานคนเกาหลีทำนะ

คือไปหนีไปอย่างนี้ทำให้คนที่ไปเที่ยวเกาหลีช่วงที่เขาหายไป

เพราะบางคนดันหน้าไปคล้ายอะไรอย่างนี้ประวัติไปคล้าย
ตอนนี้เข้าประเทศคนเกาหลีเขาตรวจเยอะอยู่แล้ว
ใช่เพราะคือคือผีน้อยนี่คือแบบอย่างพี่เมียวบอกอะ
ก็คือแบบไปที่เกาหลีลักลอบเข้าไป

ไกด์ซวยเลยไกด์บอกอ้าว เฮ้ยแล้วลูกทัวร์กูไปไหนหมดเนี่ยอ๋อ โดนเลย

ประกาศขอร้องให้กลับมาเถอะเพราะเขาจะหมดอาชีพ
ปรากฏว่าไกด์ถูกสั่งห้ามเข้าประเทศอีกเลย

ปัญหาที่เกิดขึ้นคือโอเค

กลับมากี่คนตอนนั้นจำได้ไหม

คนหรือหรือกี่คนใครจำได้บอกเลยผมจำไม่ได้แล้วเออคือกลับเข้ามาเนี่ย
ก็ไปพักที่ฐานทัพเรือสัตหีบถูกไหมตรงนั้นเข้าใจได้
อันนี้ถ้ามาเกือบสองพันคนทำไง
ไปดูไปไหน คือตอนนี้แบบอู้

ก็นั่นไงแล้วจะกักกันยังไงวะ

เออวันนี้เขาบอกแล้วไอ้ที่ตรวจตู้เนี่ย
ก็ไม่ได้หมายความว่าจะช่วยแล้วนะเออเพราะตอนที่คุณเข้ามาเนี่ยบางที

โอ้โหแบบ เพราะตัว แบบก็เออแต่ก็ ฉันก็กลัวไง
ฉันมีของฉันเองฉันตรวจ คือตอนนี้ช่วยบอกหน่อยเถอะ
คือขออนุญาตแบบวิงวอนไปทางภาครัฐก็แล้วแต่
คือถ้าฟังอยู่ดูรายการเรา

จะทำยังไงกับการที่ขอความร่วมมือ
คนสิบสี่วันที่กักตัวให้อยู่ที่บ้านเข้าใจได้

บางคนก็รู้สึกว่าตัวเองแข็งแรงก็จะออกไปข้างนอกอันนี้ก็คือไม่รู้จะทำยังไงนะคือ
ห้ามเขาไม่ได้หนึ่ง อยากให้ออกกฎหมายควบคุม คือออกกฎหมายควบคุมเลยว่าใครไปกลับมาเนี่ย สิบสี่วันต้องอยู่ถ้าไม่งั้นออกไปคือมีความผิดทางนัก เอาเลย พิเศษอะไรก็ได้นะ

มันจะได้หลบเลี่ยงการยกไอ้คำว่า
เอาสังคมมาเป็นข้อต่อรอง

รับผิดชอบต่อสังคมเนี่ยเอามาบูลลี่คนอื่น
คือถ้าเมื่อไหร่มันมีกฎหมายตัวนี้ออกปั้ง

กูไม่ต้องบูลลี่มึงหรอกตอนนี้มึงโดนจับ

แต่คนที่มาจากประเทศสุ่มเสี่ยงยังไงอะ
อีกอันหนึ่งก็คือคนที่มาจากประเทศสุ่มเสี่ยง
ก็ต้องยอมตัดแขนตัวเองเหมือนกันไง

คือก็ต้องไม่ให้เข้าเลยต้องยอม

ในเมื่อทั้งทั่วโลกเขาบอกเลย
ไอ้ที่ยิงตี๊ดหรือจับอะไร
มันแม่งไม่รู้แล้วอะพี่ว่าเป็นหรือไม่เป็น

แล้วไม่กระจายอีกทำไงอะ

เดี๋ยวนี้บางทีเกินสิบสี่วันยังไม่เห็นเลยพี่ยี่สิบกว่าวัน

ล่าสุดมันมียี่สิบแปดวันรอยโรคเพิ่งออก

มกรานะมีอาการเกิดขึ้น
ถูกไหมยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าไปหาหมอ

วันเนี่ยคือรู้แล้วปอดมีปัญหา วันที่หก ถึง ใช่ ถึงได้
มีประกาศออกมาว่าเขาติดแน่นอนแล้ว
แล้วที่มาที่ที่คุณลุงคุณป้าคุณปู่คุณย่าคนนั้น อันนั้นก็
วันแต่เขาอาจจะไปเขาไปกี่วันนะ เขาไปถึงแล้วเขาติดเลยไหม ถูกไหมฮะไปถึงเขาติดเลยไหม ไปถึงแล้วเจอเลยไหม
เจ็ดวันเนี่ยกลับมาสิบวันอาจจะแบบพอดีหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยไปติดวันที่สองที่สามที่เขาไปหรือเปล่า ไม่มีทางรู้เลยนะแล้ว
ใช่มันไม่มีทางรู้ แต่ละเคสเป็นระยะเวลาใหม่หมด

แล้วต่อให้วันนี้คุณประกาศว่าเออคนไทยขออย่าเพิ่งออกไปเที่ยวข้างนอกนะ
แต่ในเมื่อคนนอกแม่งยังเข้ามาเนี่ยจะทำยังไง
ในประเทศกลุ่มเสี่ยง มันก็ต้องชัดเจนไปเลย
อย่าเข้ามาเศรษฐกิจจะพังกูก็ต้องยอมไปพังก่อน
บอกว่าสักพักนึงอะไรอย่างเงี้ย

ต้องขออภัยนะครับถ้าเกิดว่าพูดแล้วไม่ถูกหูใครนะต้อง

คือไม่รู้ว่ามันไม่มีใครที่ออกมาชัดเจนอะ
มันมีแต่แบบคุมเคลือคุมเคลือคุมเคลือไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นอะไรอย่างเงี้ย
ผมต้องการความชัดเจนในฐานะประชาชนคนหนึ่งเหมือนกัน
อืม ส่วนเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องดีของเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจท่านหนึ่งนะคะของสนลาดพร้าวออกปฏิบัติหน้าที่
แล้วไปพบรถจักรยานยนต์ของประชาชนลืมกุญแจเสียบไว้

ขณะที่เขาออกปฏิบัติหน้าที่นะที่บริเวณสวนนวมินทร์พิรม
ก็พบว่าประชาชนลืมกุญแจรถจักรยานยนต์ทิ้งไว้
ก็เลยเก็บมาดูแลไว้ให้พร้อมกับเขียนข้อความปะไว้ที่หน้ารถจักรยานยนต์ไว้นะ
ว่าติดต่อขอรับคืนแล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์ด้วย

ล่าสุดเจ้าของรถ เดินทางมารับรถแล้วก็กุญแจไป เรียบร้อยแล้ว โถ

เขาโบกรถอยู่ที่ตรงนี้ท่าดิน

คงเข้าไปออกกำลังกาย เกือบถูกนะเลขสามเก้า ก็คงไม่รู้เนาะ

ตรวจตราความปลอดภัยพบเห็นจึงขออนุญาตเก็บไว้ให้
เพื่อป้องกันจักรยานยนต์ศูนย์หาย

กรุณามารับกับ ผมได้ที่ยืนโบกรถกดไฟที่แยกที่ดินนะน่ารัก

ก็ต้องขอบพระคุณคุณตำรวจมาก

มองไปแล้วเห็นเสียบไว้คงจะห้อยดอกแดก

ครั้งที่แล้วเขาส่งมาแล้วคนไทยกลับมาจากอูฮัน

ร้อยสามสิบสี่ถึงร้อยสี่สิบคน เยอะงั้นเลยนะ

ก็ไปเจอแพร่น้ำมันขนาดใหญ่เลยนะคะ

มันจะเกิดการรุนแรงขึ้นหรือเปล่านะคะ

ชาวประมงพื้นบ้านในพื้นที่หน้าบ้านบางดี
อำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราช
ก็มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอค่ะ

ห่างจากชายฝั่งประมาณ สองถึงสาม ไมล์นะคะ

มีความกว้างประมาณ สามถึงสี่ เมตรนะ

นายสุชานะปานมาสชาวประมงพื้นบ้านอำเภอศรีชน

แพ้น้ำมันชุดนี้เนี่ยลอยไหลไปตามกระแสน้ำ

โดยยังไม่รู้ว่าแพ้น้ำมันขนาดใหญ่นี้
จะไปเกยหาดจุดใดบ้าง

ก็ได้ส่งต่อให้เพื่อนชาวประมงเตรียมตัวรับมือ
หากเกยหาดไม่พ้น
นี่จะส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศชายฝั่งอย่างรุนแรง

ขณะที่นายสมชายฉลาดแฉลมนะคะ

น้ำมันจำนวนมากที่ลอยอยู่กลางทะเลเนี่ย
น่าจะเข้าเกยหาดในวันนี้หรือพรุ่งนี้อย่างแน่นอน
น้ำมันนั้นเป็นสายมีความยาวมาก
เวลานี้กำลังเร่งประสานหารือกับชาวประมงพื้นบ้าน

แล้วหาทางแก้ปัญหานี้อย่างไรนะคะ
ส่วนที่บริเวณชายหาดพื้นที่อำเภอหัวไซ
จังหวัดนครศรีธรรมราชในตำบลเกาะเพชร

ก้อนน้ำมันเนี่ยยังคงถูกคลื่นซัดเข้าอย่างแบบ
ต่อเนื่องซัดเข้าหาฝั่งด้วย
พบน้ำมันจำนวนมหาศาลตามแนวชายหาดยาวกว่า ยี่สิบห้า กิโลเมตร
คือมันซัดแต่พี่ยังไงมันก็รั่วไป

ทีแรกคิดว่าเป็นก้อนเล็กเห็นในรูปโอ้โห

ด้านในพรศักดิ์ศักธานีประมงจังหวัดนครศรีธรรมราช
ก็กล่าวว่าตอนนี้ได้รวบรวมข้อมูล
รายงานผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชเรียบร้อยแล้ว
โดยเชื่อว่าเป็นน้ำมันดิบที่ถูกสารเคมี

รวมทั้งประสานงานกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัด
เพื่อหามาตรการในการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้

แล้วระบบนิเวศถ้าเกิดน้ำมันกระจายไปเนี่ย
ทั้งสัตว์น้ำเอ่ยอะไรเอ่ยมันมีปัญหาแน่นอน

จากนี้เนี่ยพ่อไม่ต้องอยู่เพลิงสังกษีอีกแล้ว
ซึ่งเป็นพ่อนะครับในบ้านสภาพบ้านนั้นเป็นเพลิงเล็ก

ตอนนี้เขากลายเป็นเศรษฐีใหม่ไปแล้วนะครับ
หลังจากที่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเป็นเงินถึงหกล้านบาทด้วยกัน
นายอำภัยเปิดเผยนะครับว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์
ตนเองนั้นได้พาพ่อเนี่ยไปหาหมอที่โรงพยาบาลระหารทราย
จากนั้นมีญาติครับซึ่งบวชเป็นพระ
ก็บอกว่าให้ไปซื้อลอตเตอรี่เลขท้ายเก้า
ซึ่งก็ตรงกับป้ายทะเบียนรถของตนเอง
ขากลับเนี่ยก็เลยแวะไปหาซื้อแถวหน้าวัดโพไซทอง
ซึ่งทั้งแผงมีเลขท้ายเก้า

เขาก็เลยไปซื้อเอาไว้นะครับ
พอออกเนี่ยก็นำมาตรวจปรากฏว่า
เห็นว่ามันถูกรางวัลที่หนึ่งตกใจแล้วก็ดีใจมาก
เพราะที่ผ่านมานะครับก็จะซื้อลอตเตอรี่
เอาไว้เสี่ยงโชคเกือบทุกเดือน
โดยหลังถูกรางวัลได้เข้าลงบันทึกประจำวัน

ส่วนเงินรางวัลที่ได้เนี่ยก็ตั้งใจว่า
จะนำเงินนั้นไปทำบุญให้กับแม่ที่เสียชีวิตไปแล้ว
ที่เหลือจะเก็บเอาไว้เลี้ยงดูพ่อที่แก่ชะลา

เพราะปัจจุบันนั้นตนและพ่อเนี่ยอยู่ในเพลิงเล็กนะครับ

อยากจะสร้างบ้านใหม่เพื่อให้พ่อนั้นอยู่สุขสบายกว่านี้

ผมก็เลยไปถามหาเลขตัวนี้ซื้อ

ก็ไม่ได้ตามครับ
ซื้อมานานแล้วล่ะ ก็ดีใจด้วย

ใช่ไหมเขาบอกซื้อวันที่ยี่สิบเก้าเหลือใบเดียว ด้วย

ก็กระตันยูนะครับพาพ่อไปหาหมอ
แล้วก็บังเอิญว่าไปเจอพระ
จะมีกิจนิมนต์ยุ่งแล้ว

เป็นพระญาตินั่นเหรอ ที่เป็นพระญาติใช่ค่ะเป็นพระญาตินั่นแหละค่ะใช่ค่ะกิจนิมนต์จะแน่นเลย
พักสักครู่ช่วงหน้ายินดีกับคุณใหม่เจริญปูระ
รับโทรทัศน์ทองคำแล้วขึ้นบ้านใหม่ด้วย
เธอให้ฉันสิ หรือนักแสดงใช้ไฟเยอะยอดเยี่ยม

เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งนักร้องนักแสดงมากความสามารถทีเดียวนะคะ
สำหรับคุณใหม่เจริญปุระค่ะก็ล่าสุดมีข่าวว่าสร้างบ้านหลังใหม่
ราคาเกือบห้าสิบล้านบาทด้านคุณใหม่เองก็ออกมาบอกบอกว่าอย่างนี้คุณผู้ชม
อันนี้ก็ต้องขอบคุณผู้ร่วมเดินทางของใหม่ทุกคน
บ้านหลังนี้ใช้เวลาแค่ปีเดียวแต่ฝันมาสิบกว่าปี
วันนี้ฝันเป็นจริงแล้วนะเรียกว่า
โดมถ่ายดีดีวะภาพเพิ่มเจิ๊กหมด
มันเป็นความภูมิใจและตื้นตันราคาไม่ถึงห้าสิบล้านบาทเลย
เพราะว่าต้องเจียมตัวที่มันดูใหญ่เนี่ยเพราะว่าภาพมันหลอก
เพียงแต่ว่ามันเป็นสไตล์อังกฤษ ฝรั่งเศส มันก็เลย ดูว้าว ยังค่ะยังไม่มีใคร เห็นบ้านเขาอ่า
อ้าวแล้วบอกภาพรูใหญ่ เขาพูด
คือบ้านหลังใหญ่แต่ยังไม่เปิดเผยภาพ

ไม่เห็นเพราะว่าพอดีพี่ที่ไปทำงานด้วยกัน
เขาแบบเป็นเหมือนแบบคนที่เป็นแบบสถาปนิกอะไรอย่างนี้
แล้วเขาหนูกำลังหาแบบคนทำบ้าน
เขาก็เลยแนะนำมาบอกว่าคนนี้สร้างบ้านให้พี่ใหม่

ก็หลังใหญ่เป็นแบบสไตล์อังกฤษฝรั่งเศสค่ะ

เออบ้านใหม่เป็นไงวะ มีเป็นแบบ สไตล์อังกฤษฝรั่งเศสเป็นยังไง
แบบมีหน้าบ้านก็จะมีแบบว่า
มีน้ำพูอะมีน้ำพู ไปไกลสุดก็เมียนมา

ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่อันนี้ พี่ใหม่เขาบอกว่านี่เป็นบ้านหลังแรกที่เขาอยู่วงการมา สามสิบ ปีนะเขาก็เก็บเงินเขาก็ตั้งใจทำงานเขาจะสร้างบ้านหลังนี้ขึ้นมาก็เป็น เป็นของขวัญเป็นสิ่งที่เขาฝันเอาไว้เออนี่แต่อันนี้เรื่องที่บอกว่าอีเวน
หนึ่งในประเทศที่แนะนำให้ไปนะอิตาลีกับเยอรมัน เยอรมัน
ยังไม่รู้ว่ายังไงต้องรอดู อันนี้คือนางนางเลิศมากนะ
ตอนนางขึ้นไปรับรางวัลเนี่ย โอ้โหนางเลิศนางเดินแบบสะบัดกระโปรงปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดไปรับโอ้โหผมชอบมากเลย โอ้

อะ จบข่าวแล้วเหรอคะ เดี๋ยวเดี๋ยว ล่าสุดนะฮะ
มีน้องคนหนึ่งนะบอกว่าพี่หนุ่มคะช่วยฝากบอกคนที่เป็นไข้ไอหรือเจ็บคอ
หรือคนที่มีความสุ่มเสี่ยงอย่าเพิ่งมาทำฟันเลยนะคะขอร้อง
หนูทำงานเป็นผู้ช่วยทันตแพทย์ค่ะ
เพราะมีคนไข้บางคนเนี่ยไอแล้วก็ไปทำฟันด้วยบอกกลุ้มมากเลยตอนนี้

คือตอนนี้ถ้าคนไหนเป็นหวัดก็อาจจะต้องแบบเก็บตัวนิดนึง
เพราะว่าบางทีเวลาออกไปข้างนอกคนหลายคนก็จะแบบกังวล
พอเจอคนไอทุกคนก็จะกังวลอะไรแบบอย่างนี้

ที่สำคัญจากที่สมมุติว่าเป็นแค่หวัดเฉยเป็นหวัดธรรมดา
บางทีเวลาออกไปเจอสภาพแวดล้อมข้างนอกบางทีอาจจะไม่หายไง
ดังนั้นรักษาตัวตัวเองก่อนดีกว่าบางทีก็อันตรายช่วงนี้
ครับนะฮะเอ้าพักสักครู่ช่วงหน้า
เปิดวาร์ปหนุ่มคนสนิทแพทย์ณปภาอายุน้อยกว่าสิบปี
ใช่ ใช่ อ่า หลายคนอยากเห็นมาก

แพทย์เนี่ยเขาว่างเว้นจากการมีแฟนไปตั้งแต่มีเจ้าเรสซิ่ง

ใช่ตั้งแต่นี้แล้วเขานิ่งในเรื่องนี้มาก
จนกระทั่งตอนนี้นะคะเปิดแล้วค่ะความสัมพันธ์
ฉันก็สงสัยอยู่แล้วในกองถ่ายละคร
พูดโทรศัพท์คนละพูดโทรศัพท์กับคนที่ไม่ใช่เพื่อน

แต่พูดเลยว่าต้องไม่ใช่ปกติ

คุย แล้วยังเข้ากับน้องเรซซิ่งได้เป็นอย่างดี โอ้ยมึงเล่นตับนี้ก็ต้องเล่นต่อนะเออคนไหน ดูเลยนะ

นี่ไงที่รับเค้กอยู่นั่นไง ส่วนนั้นนาบ

แต่หล่อนะ หล่อนะ เออเออ หล่อเลย หล่อทุกมุม ยี่สิบสามอะ

หลังเอ๊ะทำไมเลสซี่ไม่ค่อยวิ่งมาเลย
ไปไหนก็มีคนดูแล
วันนี้เวลาใหม่ของไทยรัฐนิวโชว์นะครับ

พอจบนี้ปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวดูไทยรัฐนิวโชว์ต่อเลย